นั่นคือการสไลด์สเก็ตบอร์ดนั่นเองค่ะ
แล้วก็มีดาราดังหลายคนเนี่ยที่เขาเริ่มเล่นกันแล้วนะคะ ใช่ค่ะ
คนแรกแน่นอนนะคะก้มต่ำ
ก้มต่ำนี่ถูกต้องนะคะ

แล้วอยากจะบอกว่าเธอเนี่ยเล่นสเก็ตบอร์ดไหมคุณผู้ชม

แล้วก็ costume ต้องบอกว่าเก๋ไก่มากนะคะ ถูกต้องนะคะก็ถุงเท้า มีบางคนเล่นเซิร์ฟสเก็ตก็มี
สูงปรี๊ดสีม่วงนะคะ บอกเลยนะคะว่าเวลาผู้หญิงใส่
ชุดออกกำลังกายเนี่ยโอ้ยมันน่าดูชมนะคะ แข็งแรง มาก ใช่ ออก กำลังกายแล้วมันก็ดูแบบว่ามี curve มีสัดส่วนที่มันดูสวยงามอะเนาะอะอีกหนึ่งคน
ที่สัดส่วนนี้บอกเลยนะว่าสู้ได้ไอซ์อภิษดาค่ะ

ขึ้นชื่อเรื่องความแซ่บความเซ็กซี่อยู่แล้ว

ในครั้งนี้นางมาแบบแนวสตรีทคู่กับสเก็ตบอร์ด

ใช่แล้วแต่หลายคนหลุดโฟกัส
ลีลาการเล่นนะแต่ไปโฟกัสที่ไหนรู้ไหมคะ
โฟกัสที่คอสตูมที่สาวไอซ์แต่งตัวในแต่ละวัน

ใช่คือดึงดูดใจแบบไม่ไหวแล้วทั้งท่วงท่าทั้งเสื้อผ้าของเธอนะคะ
ส่วนคลิปที่เป็นที่พูดถึงมากก็คือคลิปนี้ค่ะคุณผู้ชม
เป็นคลิปที่เธอใส่ชุดสีฟ้าฆ่าไม่ตายชุดนี้เลย

สาวไอซ์เขาไปเล่นที่สนามเลยนะคะแต่ซั่วทรงเอวนี่บอกเลยว่าใครไม่มองให้ตีเลยอะ
เออยังไม่หมดแค่ไอซ์นะคุณผู้ชมนะ
ต่อกันที่สาวร่างเล็กสเปคหนุ่มกันบ้างดีกว่า
สำหรับเต้ยจรินพรค่ะคนนี้ก็มาแบบไซส์มินิจิ๋วแต่แจ๋วนะจ๊ะ
ดูลีลาจากการไถบอร์ดไม่ธรรมดาค่ะโปรเฟชนัลเลยนะคะ
จังหวะการขึ้นแรมอันนี้เขาเรียกว่าแรมคุณผู้ชม
ขึ้นไปปุ๊บมีไอ้เนินเนี่ยอย่างเซียนเออ
ถ้าเราตามอินสตราแกรมของเต้ยนะเอาจริงจะเห็นว่าเขาเล่นบอร์ดเนี่ยมาพักใหญ่เลยนะ
เป็นคนแรกในวงการเหมือนกันนะสำหรับสาวเนาะ
ก็มีโอกาสไปฝึกซ้อมกับบ้านของพี่เคนธีรเดชมาด้วย
บ้านนั้นเนี่ยเขามีหนุ่มคอยช่วยกันซ้อมแบบสนุกสุดมันด้วยล่ะจ๊ะ

มาต่อกับพี่สาวไซส์มินิอีกคนนะคะ
คุณพลอยหอวังค่ะก็เรียกว่าเป็นอีกคนที่หลงไหลนะคะในเรื่องของสเก็ต
แล้วก็จริงเธอก็เป็นสายสตรีทอยู่แล้วค่ะ
เรียกว่านะคะเล่นไปแล้วก็ได้โชว์คอสตูมเก๋ไปด้วยนะคะ
ลีลาการเล่นของเธอต้องบอกว่าเซียนไม่ใช่เบาเลยล่ะค่ะเห็นไหมคะนี่

อะนำเสนออีกคนนึงนะคะคุณซาร่าโฮเลอร์หรือว่าซาร่าเอฟล่ะค่ะ
คนนี้ก็ขอท้าโชว์ลีลาเช่นเดียวกันนะคะ
เรียกว่าลีลาเด็ดดวงไม่เบาแล้วค่ะเป็นแนวสติ
ก็เรียกว่าเป็นกิจกรรมที่สาวชื่นชอบนี่นะคะ

ลองแล้วแต่ยังไม่เซียนยังขึ้นเนินขึ้นแรมไม่ได้